คุณผู้ชมน้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์สองขวบที่หายออกจากบ้านไป
โอ้โหเมื่อวานก็ตามหากันทั้งวัน
สรุปเจอนะแล้วพอบอกว่าเจอบางทีใจมันจะแบบเจอสภาพไหน เจอสภาพไหน เจอแบบ ไหนอะ
และคราวนี้ยายและแม่โอ้โหยายก็ร้องไห้เลยค่ะ
คอปเตอร์โอ้ยายใจหายยายกอดหลานใหญ่เลย
แล้วแหมบอกมาตอนแรกพอบอกว่าเจอแล้วร้องไห้
คิดไม่ดีแล้วสรุปน้องคอปเตอร์ปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมครับ
เจอห่างจากบ้านสามร้อยเมตรเด็กสองขวบห้าเดือนสองขวบครึ่งอะ
ไปได้ยังไงคุณผู้ชมนี่ที่สพแม่แฝกนะ
เขาเอาทีมกู้ภัยเอาสุนัขดมกลิ่นไปหาน้องคอปเตอร์หายตัวออกไป
คือบ้านอยู่ในสวนลำไยอยู่ใกล้กับป่าช้าห้วยแก้ว
เก็บน้ำห้วยแก้วที่สันทรายของเชียงใหม่ค่ะ
ยายเล่าให้ฟังคือที่ยายรู้สึกผิดเพราะอะไรรู้ไหม
ยายปล่อยหลานนอนหลับอยู่ในครัว
หลังจากนั้นยายก็ไปคุยกับคนงานในสวนลำไย
ยายบอกยายไปแป๊บเดียวลูกเอ้ย
ยายไปสิบห้านาทีกลับมาเอ้าฝนมันตก
คอปเตอร์คอปเตอร์หายไปไหนล่ะลูกคอปเตอร์หาไม่เจอค่ะ
ทีนี้ก็ช่วยกันตามหาเลยทั้งในป่าข้าวโพด
ในบ่อน้ำในสวนลำไยคือหาแบบรัศมีมันเป็นสิบกิโลนะ
จนมาตอนสิบสี่ สิบหก สิบหกนาฬิกาสี่สิบ
ไปเจอคอปเตอร์อยู่ในสวนยางห่างจากบ้านสามร้อยเมตร
ตอนนั้นภาพที่เจอน้องคอปเตอร์อยู่ยังไง
เล่นอยู่เล่นอยู่คนเดียวค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาสงสัยกันนะว่าตอนเจอตัวคอปเตอร์คอปเตอร์สี

อีกอย่างหนึ่งนะยายบอกจำได้ป่ะว่า
ฝนตกหนักกลับมาไม่เจอหลาน
ตอนนั้นที่คอปเตอร์หายไปฝนตกจริงแต่ทำไมคอปเตอร์ตัวไม่เปียกเลย
แล้วก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะคอปเตอร์จะเดินห่างจากบ้านมาสามร้อยเมตร
มาได้ยังไงอะเพราะว่าจุดที่เจอตัวน้องเนี่ยมันจริงๆมันต้องต้อง จริงๆมันจะต้องเดินตัดผ่านถนนของหมู่บ้าน
เข้าไปในกระท่อมด้วยทีนี้ตำรวจเองยังไม่ปักใจเชื่อนะ
ยังไม่คิดว่าคอปเตอร์จะเดินมาเองมันมีข้อมูลแบบนี้ด้วยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ตาของเด็กเขาเพิ่งจะขายลำไยได้ตังค์เป็นล้านเลย
เลยเอ๊ะจะเป็นการจับเด็กเรียกค่าไถ่หรือเปล่าตำรวจบอกว่าขอเวลาแป๊บนึงขอ
ขอสืบเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้คำตอบกันนะคะ
แต่เอาเป็นว่านะตอนนี้เจอน้องคอปเตอร์แล้วปลอดภัยแล้วนะคะ